มาดูต่อกันที่เรื่องดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่คิดเลยว่าบ้านนี้จะมีดราม่ากับเขา
คุณกบสุวนันแล้วก็น้องนาดาอันนี้
น้องนาดาลูกแม่กบนะคะน้องเนี่ยอายุแปดขวบก็คือรูปนี้ แหละ
คุณกบสุวนันเป็นคนโพสต์เองด้วยนะคะ

สะบัดกันคอแทบเคล็ดยังถ่ายรูปแบบนี้ไม่ได้เลย